แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนั้นไปดูนี่ครับฟอร์มอันยอดเยี่ยมของการท่าเรือ
มีการมอบรางวัลยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยมีโชซิม่าของการท่าเรือ
นะครับยิงประตูสุดสวยครับได้รางวัลประตูยอดเยี่ยมไปนะครับ
ในเกมชนะนครราชศรีมา สามศูนย์ ผู้ฝึกสอนเป็นโชคทวีพรหมรัตน์ของการท่าเรือนะครับ
หลังจากพาสิงห์เจ้าท่าคว้าชัยสองนัดในเดือนกันยายนโดยไม่เสียประตู
แล้วก็รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมก็เป็นของอัตนันโอราโฮวัชกองหลังจาก
ประจวบครับที่ช่วยให้ทีมไม่เสียประตูตลอดสองเกมในเดือนกันยายน

ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับสามทีมอย่างบุรีรำเชียงรายและการท่า
อยู่ในข่ายลุ้นแชมป์นะครับซึ่งอาจจะชี้วัดกันจนถึงเกมสุดท้ายเหมือนกันนะครับ
ซึ่งนายวรงทิวทัศน์เลขานุการฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทไทยลีกก็บอกว่า
ยังไม่มีการพูดคุยถึงเรื่องการมอบถ้วยแชมป์กรณีที่เกมสุดท้ายนั้น
อยู่ในข่ายลุ้นหมดเลยนะครับซึ่งฝ่ายจัดเนี่ยยังคงมีเวลาในการเตรียมการอยู่อีกหนึ่งสัปดาห์ด้วยกัน
และต้องดูผลเกมในสัปดาห์นี้ครับ
ไทยลีกจะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบตุลาคมทั้งแปดคู่พร้อมกันนะครับ
อาจจะไม่ต้องมองไกลนะครับดูถึงเกมนี้ก็น่าจะพอเห็นแชมป์ลางเหมือนกัน
บุรีรำครับห้าสิบสี่แต้มจะเปิดบ้านเจอกับการท่าเรือที่มีห้าสิบสองแต้ม
ส่วนเชียงรายยูเต็ดนะครับห้าสิบสองคะแนนเหมือนกันนะครับจะเปิดบ้านเจอกับประจวบ
และอีกคู่ที่น่าสนใจครับเมืองทองยูเนเต็ดจะพบกับชลบุรี เอฟ ซี ครับ